เป็นได้มั้งครับตอนที่มันไหว เอออ๋อแล้วยาย
ตันมากาตอนเจ้านี่ก็อ๋อมาแล้ว
แล้วเนาะ ตอนที่มันไหวปีปีย่างอย่างอยู่ ปีกำลัง ลงมาจากชั้นบนแล้วก็ ไปหลังบ้าน หม้อแขวนไว้มันดิ้นมันแกว่งเลยอะ แผ่นดินไหวนะ ตอนแรกนึกว่าตัวเก่าเมาหัวไง อ๋อ แล้ว เออ โอ้โห

แล้วคนในการเป็นได้ของเขา เขานั่งกัน
แล้วเขามีการตื่นตนกหรือวิ่งหนีก็
ประมาณสี่โมงกว่าๆนี่เนาะ พี่ก็ว่ามันยังเป็นจี้จี้นะ มาหัวไก่กันดิ เออ คนเดือดร้อนเต็มการเนี่ยเขาตกใจกันหมดอะ ครับ
แล้วเขาวิ่งก็เขาวิ่งไปไหนก็

สั่นยึงยึง หน่อย เออสั่นเหมือนจะได้

อย่างสักอย่างอะ
ว่าเนี่ยก็เป็นว่าแมวขึ้นหลังคาอย่างมา นั่งว่า โอ้ ครับ

ตอนที่เกิดแผ่นดินไหวนี่ประมาณกี่โมงครับ ที่สี่สี่นาทีนะครับผม สี่สี่นาทีครับ
ตอนที่มันไหวเนี่ยความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
มีแรงสั่นสะเทือนนะครับ โยก นอนอยู่รับรู้ได้ อ่า อืมแรงไหมครับ ก็แรงอยู่นะครับ
ประมาณกี่ครั้งครับ ก่อนหน้านั้นมีการเมนเตือน หนึ่งครั้งครับ
แล้วก็ มีตอนตีสี่สี่นาทีนี่จะรุนแรงหน่อย อืม อ๋อหมายความว่าก่อนหน้าตีสี่สี่นาทีก็
เตือนโยกโยกนิดหน่อยใช่ไหมครับ แล้วก็ตีสี่สี่นาทีปุ๊บเกิดอาการ ไหว
อย่างรุนแรงใช่ไหมครับ เจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลหรือผู้ป่วยเนี่ย
เขาได้การทำการอพยพหรือว่าการ หลบหนีลงมาจากตึกชั้นสูงไว้
ไม่มีนะครับผมเพราะว่าตอนช่วงไหวในระยะเวลาสั้นๆนะครับผม อืม
ครับ แล้วมีอะไรได้ยินเสียงอะไรหล่นหรือเสียงดังอะไรเปล่าครับ
ก็ได้ยินแต่เสียงพวกนั่งร้านที่กำลังก่อสร้างอยู่
ก็สังกะสีขยับ ดังอยู่ครับ ครับโอ้ดังมากไหมครับ ดังมากใช่ไหมครับ
แต่ก็คนในโรงพยาบาลก็ ไม่ได้แตกตื่นนะครับ ก็ไม่ไม่ได้แตกตื่น
ตึกด้านหลังนี้เป็นตึกใช่ไหมครับผมที่ที่กำลังก่อสร้างใหม่
ที่ได้ยินเสียงใช่ไหมครับ ตรงตึกตรงนี้เป็นเสียงเหล็ก
เสียงสังกะสีเท่านี้ครับที่มันเสียงดัง